ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ต่อนะครับซึ่งต้องบอกว่าอุกอาจเหลือเกินนะ
น้องนักศึกษาปีสี่สถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
เอาดูภาพเลยนะฮะตรงนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อน
ใช่ค่ะ ยิงรอบแรกอะหกนัด เป็นข่าวเมื่อวานนี้ ครับ
แล้ววนรถกลับมาจังหวะเขาล้มลงไปนอนแบบหายใจรวยรินแล้วอะ
ยิงซ้ำไปอีกห้านัดน่ะ เนี่ยไล่ตามมายิงอีก
สุดท้ายกระสุนเข้าร่างนี่แปดนัด ค่ะ
เสียชีวิตคาที่นะครับตรงนี้คือแยกกำนันแม้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
ในเขตภาษีเจริญกรุงเทพผู้ที่เสียชีวิตชื่อนพัฒน์สุวรรณวีนากุล
ชื่อเล่นชื่อนัทอายุยี่สิบหกปีเรียนอยู่ปีสี่วิศวกรรมไฟฟ้า
ช่างกลปฐุมวันเขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าเรียนจบปีนี้เนี่ยน่าจะเรียนจบแล้ว
จะบวชให้พ่อ แล้วก็มีแฟนตั้งใจจะสร้างครอบครัว
กลางวันไปเรียนหนังสือนะบางช่วงเวลาเย็นค่ำ
ก็ไปเป็นรายเดอร์ด้วยมั้งเห็นคุณพ่อบอก
แล้วช่วงกลางดึกเนี่ยเห็นไหมฮะสามทุ่มกว่าที่จะขี่รถออกจากบ้านเนี่ย
คือจะไปทำงาน เหมือนกับไปทำงานเป็นช่างควบคุมดูแลระบบ
ให้กับอาคารแห่งหนึ่งหรืออะไรประมาณอย่างนี้
คนร้ายเหมือนกับรู้ว่าน้องเขาจะออกจากบ้านกี่โมง
จอดรถรอ พอขี่รถออกจากบ้านตามประกบแล้วยิงเลย
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
คือทางครอบครัว บอกว่าต้อง ขอให้ ปิดเรื่องของวัดอะไรตรงนี้ด้วย
เพราะว่าเชื่อว่ามันมาจากเรื่องของการล้างแค้น
เรื่องของคู่อริความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
เกรงว่าเดี๋ยวเกิดเพื่อนหรือว่าคนที่เขารู้จักกับ
น้องที่เสียชีวิตแล้วมาเคารพศพมาแสดงความอาลัยกันเนี่ย
เดี๋ยวคู่อริตามมาเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุอะไรบานปลายขึ้นมาอีก
ทางครอบครัวเนี่ยเชื่อว่า มันเป็นเรื่องของความขัดแย้ง ของสถาบันนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยใกล้เรียนจบแล้ว
แต่ที่ผ่านมาลูกชายไม่มีปัญหาความขัดแย้งกับใครนะครับ
ยกเว้นตอนเรียนปวชกับปวส
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรียนปริญญาตรีนะ
ปัจจุบันลูกชายเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เพื่อหาเงินเพิ่มเติมเป็นรายได้พิเศษ
หรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านปกตินี่แหละ

จับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจฮะเพราะว่าตำรวจเขาเต็มที่ฮะเขา ก็ไม่หยุดเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปกดดันหรืออะไรปล่อยให้ทำหน้าที่ไป แต่ก็อยากให้จับให้ได้ เราไม่อย่างนั้นมันจะไม่ไม่สิ้นสุดหรอกครับ มันต้องตามมันไม่อย่างนั้นมันก็ย่ามใจ
ทำมาเรื่อยๆใช่ไหม เพราะแต่ละเคสมันใกล้ใกล้เคียงกันทั้งนั้นพฤติกรรมอะ อืม เคสก่อนก็ ใกล้วันสถาปนาเคสนี้ก็ใกล้วันสถาปนา คืออยากให้ลูกเราเป็น เราก็เลยอยากให้ลูกเราเป็นศพสุดท้าย คิดอย่างนั้นก็อยากจะ วิงวอนนะครับไปทุกท่านเลยครับ
ทำอะไรให้คิดถึงพ่อแม่นะครับ คุณอาจจะสร้างปัญหาภาระให้พ่อแม่คุณทั้งที่พ่อแม่คุณก็ลำบากอยู่แล้ว ทำอะไรขอให้คิดหน่อยครับ เราได้คุยกับ เพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกับผู้ตายนะครับ

มาจากความขัดแย้งเรื่องสถาบัน
ผู้ก่อเหตุต้องเตรียมการมาก่อนนะ

ว่าจะออกกี่โมงอะไรยังไง

แล้วก็ขี่รถแล้วตามไปยิง

เคยบอกกับรุ่นพี่ที่คุยกับเรา

แต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับ
ความแบบเลือดเย็นมีความที่แบบ
ยิงล้มไปแล้วเลยไปแล้วยังมีวนกลับมาเช็คว่า

เพื่อให้ให้ชัวร์
ว่าว่าไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งใจมาเอาชีวิตเลย
วันนี้นะครับทางสิทธิ์เก่าของทางปฐุมวันนะฮะ
ไปสอบถามความคืบหน้าทางคดี

ทางรุ่นพี่ของทางปฐุมวันเนี่ย
บอกว่าก็ไม่ได้ปักใจเสียทีเดียวว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างสถาบันนะมันอาจจะมีปมขัดแย้งอย่างอื่นก็ได้
แต่อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดมันจะได้ชัดไปว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็กลายเป็นว่ามีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเดี๋ยวตามเอาคืนกันอีก
แต่ นัทพัฒน์หรือว่านัทวัยยี่สิบหกปีเนี่ยรุ่นพี่บอกว่าเขาถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญ
ใกล้จะเรียนจบเขายังสามารถออกไปพัฒนาไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองอะไรได้
สาขาที่ผู้ตายเรียนปีนึงเนี่ยจบแค่สองสามคนเท่านั้นนะฮะเพราะมันยาก
สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเทคโนโลยีนี่ฮะของช่างกลปฐุมวัน
ล่าสุดนะครับ พลตรีนพสินภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนนครบาล
มาติดตามความคืบหน้าทางคดีแล้วประชุมร่วมกับชุดสืบสวนที่สอนอบังขุนเทียนนะครับ
เพื่อเร่งคลี่คลายคดีเบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้ไล่กล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีแล้วนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลังจากก่อเหตุแล้วขี่รถมุ่งหน้าไปทางแยกท่าเกษตรด้วยนะฮะ
แล้ววนไปแถวแยกหนองใหญ่ จากนั้นก็มุ่งหน้าไปทางบางแค
ไม่รู้ว่าต้องการจะสับขาหลอกอะไรเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่าขี่รถไปหลายจุดเหลือเกิน
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเบื้องต้น พบว่าเป็นปืนลูกโม่สองกระบอกนะครับ
ไม่เจอปลอกกระสุนปืนตกในที่เกิดเหตุเลย
เชื่อว่าคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยอันนี้ตำรวจบอกนะ
จะชื่อในแจ็ค เพราะกล้องวงจรปิดที่บันทึกเสียงได้เนี่ย
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตำรวจไปได้มาเนี่ยมันได้ยินเสียง
บอกแจ็คกลับรถแจ็คกลับรถเนี่ยประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะฮะ
แต่ก็เชื่อว่าจะต้องวางแผนแล้วก็เตรียมการมาอย่างดี
เพราะมีการไปจอดรถรอเขาออกจากบ้านแล้วขี่ไล่ตาม
ข้อหาคือวางแผนไต่ตรองเลยนะคะแบบนี้